ในร้านเหล้าก็จะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปนี้นะคะ
เป็นงานประกวดมหัศจรรย์ถิ่นผู้ไทยราชินีไหมแพรวาพุทราหวานบ้านโพน
พอเขาประกวดเสร็จเขาประกาศผลเสร็จ
เขาก็โวยเลยบอกว่าคณะกรรมการตัดสินแบบนี้ได้ยังไงอะอื
คนที่ได้รางวัลแต่ละคนไม่เห็นได้ใส่ผ้าไหมแพรวาบ้านโพนเลย
ย้ำการประกวดครั้งนี้คือการประกวดผ้าไหมแพรวา
ใช่คือกฎกติกาคุณก็ต้องใส่ผ้าไหมแพรวาในการประกวด

แล้วทำไมได้ ล่ะ คุณให้ รางวัลเขาได้ยังไงอะไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
เรียกเขามานั่งฟังหนูพูดเลย หนูจะเล่าให้เขาฟังว่าการจัดงานเป็นยังไง พี่คะหนูสามคนมาประกวดเดิน
ทางมาจากกรุงเทพไม่มีใครส่งเลย

ที่หนูทำศิลปวิทยานิพนธ์เอาผ้าไหมแท้
จากบ้านโพนอะ หมดไปสามแสนห้าห้าชุด เพื่อที่จะมาขึ้นเวทีนี้ ไม่
ที่ได้หนึ่งสองสามหนูจะไม่เสียใจเลย
อัดอั้นนะก็เป็นสาวประเภทสองสาวสอง
เขาก็เข้าร่วมประกวดนี้เขาบอกเขาลงทุนไปโหสามแสน
แล้วเป็นผ้าไหมแพรวาที่เขาทำวิทยานิพล
แล้วตีรถมาจากกรุงเทพไม่ได้มีใครส่งคือมาเอง
คือตั้งใจอยากที่จะนำเสนอผลงานศิลปะที่ควบคู่ไปกับ
การอนุรักษ์ฝีมือของวัฒนธรรมไทยกับผ้าไหมแพรวา
คืองานนี้เขาจัด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคมนะคะคือจบไปตั้งแต่เมื่อวาน
ศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอำเภอคำม่วงจังหวัดกาลสิน
คืออย่างที่เห็นในคลิปล่ะค่ะผู้เข้าร่วมประกวดเขาไม่พอใจ
เขาก็ตำหนิต่อว่าคณะกรรมการเพราะว่าคนที่ได้รางวัลที่
เดี๋ยวลองดูนะคะรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
คือไม่มีใครสวมผ้าไหมแพรวาเข้าประกวดสักคน
แต่ได้ คนตกรอบคือฝั่งซ้ายนะคะคือเขาใส่ผ้าไหมแพรวา
แต่คนได้รางวัลที่อยู่ภาพฝั่งขวาเมื่อสักครู่นี้ใส่ผ้าอะไรก็ไม่รู้
คือหลายคนก็มองว่าหุ่นมันค้านสายตามากเลยนะชุดที่ได้เนี่ย
คนที่เขาโวยวายเขาบอกว่าเขาอยากจะรู้หลักเกณฑ์ในการตัดสินนะคะ
ว่ากรรมการเนี่ยใช้หลักอะไรเนี่ยเธอก็บอกเธอไม่พอใจมากๆนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ค่ะคุณผู้ชม
คนจัดงานในปีนี้เนี่ยนะแม่งานใหญ่ก็คือปลัดเทศบาลตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์คุณณัฐอรการถัก
คือเขาก็ว่าจ้างทีมงานมาจากมหาสารคาม
ทั้งเวทีเครื่องเสียงไฟเฟย์อะไรต่างเนี่ยนะคะ
เขาก็จัดงานแบบเดิมที่เขาเคยจัดกันมา
ใช้งบประมาณของสำนักงานเทศบาลตำบลโพน
ผู้สื่อข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปถามแม่งานนะคะ
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้คุณผู้ชม
แต่สังคมออนไลน์เขาก็อยากได้คำตอบ
พอโพสต์คลิปนี้เขาก็ถามว่า
กรรมการตัดสินใช้หลักเกณฑ์อะไร
ทำไมมันไม่เป็นธรรมแบบนี้ล็อกสเปคหรือเปล่า
ใครคือคณะกรรมการบ้างคือโลกโซเชียลเขาก็โอ้โห
ถล่มเลยล่ะ ขุดคุยเลยว่าใครขอรายชื่อหน่อยซิกรรม

ก็ต้องให้ทางกรรมการออกมาชี้แจงล่ะค่ะ

คุณผู้ชมคะก็ให้คุณผู้ชมช่วยดูนะ
ว่าใช้ยังไงหลักเกณฑ์ยังไง
คือผู้รู้เนี่ยมีอยู่แล้วแน่นอน

แวบเดียวก็น่าจะต้องดูออกว่า

ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็หาข้อมูลมาให้นะคะ
ว่าผ้าไหมแพรวาลักษณะเป็นยังไง

ผ้าไหมแพรวาเนี่ยเป็นผ้าทอมือนะคะ
เป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยหรือภูไทย
การทอผ้าแพรวาเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมของชาวภูไทยล่ะค่ะ
ถิ่นกำเนิดอยู่ในบริเวณแคว้นสิบสองจุไทย
ก็อบพยพเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนามลาวข้ามฝั่งแม่น้ำโขง
มาตั้งหลักแหล่งอยู่แถบเทือกเขาภูพานทางภาคอีสานของไทย
ทอผ้าไหมแพรวาเนี่ยก็จะเจอในจังหวัดกาลสิน
นครพนม มุกดาหาร สกลนคร
เขาก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีเอาไว้นะคะ
เรื่องของการแต่งกายเรื่องของการทอผ้าไหม
ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
มีการจกการเก็บขิดที่เป็นคำเฉพาะของเขา
เป็นการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วก็พัฒนากันมาจบจนปัจจุบันนี้
ทีนี้ก็ต้องถามคนในพื้นที่ค่ะ
ว่าชาวผู้ไทยหรือภูไทยเขาอ่านได้สองแบบ อืม
ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่กาลสินนครพนมมุกดาหารสกลนครเนี่ยค่ะ
ช่วยบอกเราหน่อยว่ามันค้านสายตาจริงไหม
ใช่หรือเปล่าสำหรับคนที่ประกวดได้ที่หนึ่ง